ราศดรหกสามที่ทุกคน

วันนี้นัดชุมนุมกันหลายจุดนะครับ

สามเนี่ยนัดชุมนุมแบบดาวกระจายตาม
สถานีรถไฟฟ้าตามแยกสำคัญ
ต่างนะครับ เพจ

เฟซบุ๊คที่จะคอยแจ้ง

วันนะครับได้แจ้งยุติการชุมนุม

ที่ผ่านมา ว่าทางกระ

ปลดแอก และเพจของ

มูลที่ทางเพจของ

เลยมีการแจ้งกันว่าให้ผู้ชุมนุม
เนี่ยไปเข้าร่วมเทเลแกรม

ครับท่านผู้ชมครับ สักประมาณ

นะครับ บอกว่าเตรียมตั้งหม้อรอ

ตามซึ่งเป็นการเหมือนกับ
ลักษณะประชดประชัน

นาฬิกา ที่สถานีรถไฟ

ในกรุงเทพที่อนุส

แล้วก็นัดชุมนุมจุดย่อยที่

ปริมณฑลด้วยเพื่อที่จะไป

เปิดเผยว่าที่เพจ

ทรวงดีเอส ได้ประสานไปทาง

ของกลุ่มผู้ชุมนุมหากมี

ทรวงดีเอสก็พร้อมที่จะป

ทรวงไม่ได้มีอำนาจโดยตรงในการ
สั่งปิดเพจเฟซบุ๊กแต่สามารถ

ความผิดในโลกออนไลน์ได้ โดยอำ

เป็นของพลตำรวจเอกสุวัส